คุณผู้ชมฮะมาดูคลิปนี้ครับขโมยขโจรนะฮะ
เข้าไปขโมยของที่ตลาดแล้วก็เลือกร้านอาหารทะเลแห้ง
เข้าไปหยิบจับอะไรบ้างนะฮะแต่ว่ามีกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ทั้งหมดนะครับ
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันนี่เดี๋ยวจะเห็นนะฮะ
ว่าจริงเป็นรั้วนะเป็นรั้วเป็นกำแพงของตลาด
มาละหนึ่งไม่ได้มาคนเดียวเพราะมากันสอง
คนหนึ่งเป็นผู้ชายอีกคนเป็นผู้หญิงนะครับ
แล้วก็ทีนี้มีการร้องเรียนกันอยู่ในโลกโซเชียล
แชร์คลิปนี้ออกไปในโลกโซเชียลพร้อมระบุข้อความบอกว่า
โอ้โหเดินหยิบกันชิวเลยไม่กลัวกล้องเลยนะฮะ
ตามล่าหาเบาะแสคนร้ายครับร้านขายอาหารทะเลแห้ง
ตลาดมหาชัยเมืองใหม่จังหวัดสมุทรสาคร
ร้านแม่เพื่อนผมโดนยกเขา
ใครพบเห็นหรือมีเบาะแสแจ้งได้ที่เฟซเพื่อนผมเลยครับ
เศรษฐกิจแบบนี้โควิดก็ระบาดยังจะทำกันได้อีกนะฮะ

ที่ตลาดมหาชัยเมืองใหม่นะฮะก็ไปพบกับเจ้าของร้านนินมณี
ก็คือคุณมานิดพุ่มมณีนะครับเป็นเจ้าของร้านอาหารทะเลแห้งนี้
เขาก็เปิดเผยให้เราฟังบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดตอนตีหนึ่ง
ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
คนร้ายอย่างที่เห็นเลยตามคลิปเลยนะฮะมีสองคนชายหนึ่งคนหญิงหนึ่งคน
ปีนรั้วของตลาดที่มีความสูงประมาณหนึ่งเมตรข้ามเข้ามา
พอมาถึงที่ร้านของเขานะก็เปิดผ้าใบคลุมร้าน
ไม่ว่าจะเป็นปลาหมึกแห้งปลาหมึกบดใส่กระสอบไปเลย

ดูเขาทำสิชิวมากเลยฮะ

จากนั้นก็ข้ามกำแพงรั้วกลับออกไป
ทั้งหมดทั้งมวลถูกกล้องวงจรปิดหลายจุดหลายมุม

ฟังเสียงของเจ้าของร้านที่เขาแจ้งให้ผู้สิทธิ์ข่าวฟังนะฮะ
นี่นะครับเขาบอกว่าช่วงนี้เนาะ
เป็นวิกฤตโควิดอยู่ของก็ขายไม่ค่อยดี

แล้วก็มูลค่าอาหารทะเลแห้งที่เอาไปประมาณสัก สองหมื่น บาทนะครับ
เพราะว่าเจ้าของร้านก็มาเช็คทรัพย์สินของตัวเองแล้ว
บอกว่าเมื่อปีก่อนก็เคยถูกโจร

ไปแจ้งความไว้แล้วที่สพยบางน้ำจืดนะครับ
ที่ผ่านมาตำรวจยังไม่สามารถจับคนร้ายนี้ได้เลย
แล้วก็เหตุการณ์นี้มันเพิ่งเกิดสดร้อนเมื่อสองคืนก่อนนี้เองนะครับ
ตอนนี้ทางพ่อค้าแม่ค้าร้านอื่นเขาก็กลัวนะคุณนะ

เขาบอกว่าโอ้โหช่วงนี้นะวิกฤตนะ
เศรษฐกิจก็แย่นะฮะทำมาหากินก็ยาก
อยากให้คนพวกนี้ไปทำมาหากินโดยสุจริตกันเถอะ

เฝ้าแผงร้านได้ไงคุณ ใช่
เพราะว่าช่วงเคอร์ฟิลล์สมุทรสาครพื้นที่สีแดงเข้ม
เขาก็เอาพวกผ้าใบผ้าใบมาคุมมากันแล้ว
ก็ได้แต่กั้นไว้แค่นี้แต่ไม่สามารถมาอยู่เฝ้าได้นะฮะ
ก็วอนให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งจับกลุ่มคนร้ายให้ได้เร็วที่สุดนะครับ